ดูเรื่องแรกกันก่อนค่ะเรื่องที่ตำรวจเชียงใหม่ไปจับวัยรุ่นกวนเมือง
วัยรุ่นคนนี้เขาไปรุมทำร้ายลูกของผู้ใหญ่บ้าน
ลูกผู้ใหญ่บ้านกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านนะคะ
รุมทำร้ายจนน่วมสลบกลางถนนเลยนะคะ
แล้วก็ท้ายที่สุดกลุ่มวัยรุ่นนี้ถูกตำรวจจับ
เพราะว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
แล้วนี่คุณผู้ชมคือเหตุการณ์ที่วัยรุ่นไปก่อเหตุรุมทำร้าย
วัยรุ่นอายุยี่สิบปีซึ่งเป็นลูกชายผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนที่ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกำลังขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้านพัก

ขี่รถไล่ตามปาดหน้ารุมทำร้ายแล้วก็หนีไป
คือดูพฤติกรรมสิคะเหมือนไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ
ส่วนลูกชายผู้ใหญ่บ้านที่ถูกรุมทำร้าย
โอ้โหหนักเลยนะหัวแตกเย็บสิบเอ็ดเข็ม
ตาเนี่ยปิดสองข้างปากแตกสลบเหมือดฟุบอยู่กลางถนนนะคะ
มีพลเมืองดีเนี่ยนะคะช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่แตง
แล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจก็ได้หลักฐาน
เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
รู้ทะเบียนรถของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ไปตามจับกลุ่มตัวมาได้ทั้งครบแก๊งเลยนะคะสิบสามคน
เป็นเยาวชนชายหญิงอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี
ภูมิลำเนาก็อยู่ที่อำเภอแม่แตง
ก็แบ่งออกเป็นผู้ชายสิบคนผู้หญิงสามคน

ได้ก่อเหตุรุมทำร้ายลูกชายผู้ใหญ่บ้านแค่สามคน
ส่วนที่เหลืออีกสิบคนเป็นกองเชียร์ยืนดูอยู่
แล้วสาเหตุเนี่ยไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนนะ
แต่ที่ทำเนี่ยทำด้วยความคึกขนองค่ะ

ตำรวจก็เลยดำเนินคดีกับสามเยาวชนที่ร่วมกันทำร้ายคนเจ็บ
ข้อหาก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนเยาวชนอีกสิบคนก็ทำประวัติไว้แล้วนะคะ
แล้วก็แจ้งผู้ปกครองให้มารับตัวกลับบ้านไปค่ะ